หนึ่งในความฝันของผู้พิการทางการได้ยินก็คือการประกอบอาชีพอย่างคนปกติทั่วไปนะครับ
มูลนิธิสากลคนพิการ จึงเปิดร้านอาหารยิ้มสู้คาเฟ่ให้เป็นที่ฝึกอาชีพสำหรับพวกเขา
ถึงแม้พนักงานไม่สามารถที่จะสื่อสารได้ตามปกติ
แต่การบริการก็มีได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณมาซีรีกล่อมแก้วครับ บาริสต้าและพนักงานหน้าตาสดใสต้อนรับด้วย
ยิ้มเมื่อเราก้าวเข้าไปในร้านยิ้มสู้คาเฟ่ ลูกค้าและพนักงานจะสื่อสารกันผ่านตัวอักษร ทั้งการเขียนและการใช้จอดิจิทัลให้เลือกสั่งออเดอร์ เมนูอาหารดิจิทัลมีให้เลือกแบบละเอียด ทั้งเมนูคาวหวาน เครื่องดื่มร้อนเย็น หวานน้อยหวานมาก ป้อนรายละเอียดได้ตามต้องการ เพราะว่าคอนเซปต์ของร้านยิ้มสู้นะคะ ต้องการให้ผู้พิการทางการได้ยินอยู่ร่วมกับคนปกติให้มากที่สุดค่ะ
จึงได้อำนวยความสะดวกนะคะ โดยการทำเมนูให้เป็นในรูปแบบของดิจิทัลค่ะ
แต่ว่าเมื่อเรามาถึงที่นี่แล้วนะคะ ยังไงก็ต้องขอเรียนรู้ภาษามือสักหนึ่งคำค่ะ
เผื่อว่ามาคราวหน้าจะได้ไม่ต้องจิ้มจออย่างเดียวค่ะ

เย็น ใช่ค่ะ อ๋อ

ทำหน้าที่เป็นทั้งบาริสต้าและพนักงานเสิร์ฟ

เคยเป็นพนักงานจัดซื้อในบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง

แต่ก็ต้องลาออกเพราะมีปัญหาการสื่อสารทางโทรศัพท์
ตัดสินใจมาเป็นพนักงานที่นี่กว่า แปด เดือนแล้วค่ะ
ดีใจที่มูลนิธิเปิดโอกาสให้กลุ่มผู้พิการทางการได้ยินเป็นบาริสต้า
อนาคตจะนำประสบการณ์ไปต่อยอดทำธุรกิจของตนเอง
รู้สึกว่าทำงานที่นี่ค่ะ
ได้รับสิ่งดีๆมากเลยเพราะว่าได้รับทั้งความรู้
แล้วคือเนี่ยพอหนูได้มาทำที่เนี่ย
รู้สึกว่าเราสามารถที่จะไปต่อยอดในอนาคต

เราก็สามารถที่จะทำร้านหรือว่าพ่อแม่รู้เนี่ยว่า
เรามีความคิดต่อยอดดีๆเนี่ยเขาก็รู้สึกภูมิใจในตัวเราค่ะ
ผู้ก่อตั้งร้านได้แรงบันดาลใจจากบทเพลงพระราชนิพล
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

มุ่งเน้นการฝึกอบรมให้ผู้พิการได้มีวิชาติดตัวค่ะ
ภายในหนึ่งปีจากนี้จะเพิ่มการฝึกทำอาหาร
เพื่อให้ผู้พิการได้มีโอกาสสร้างรายได้ได้ด้วยตนเองค่ะ
ก็อยากจะมีอาชีพสอนก็ทำอาหารด้วยค่ะ
แต่ณปัจจุบันนี้เราก็มีแม่ครัวพิการอยู่สองคนนะคะพิการขา
เราก็จะสอนท่านอื่นให้มีอาชีพทางด้านอาหาร
เพราะคิดว่าเมืองไทยเนี่ยยังไงก็ไม่พ้นอาชีพทางด้าน
เกี่ยวกับด้านอาหารเนี่ยจะจะดีที่สุดค่ะ
บางทีอาจจะไม่ต้องเปิดร้านอะทำที่บ้าน
ทำเป็นอาหารกล่องเป็นชุดแล้วก็ส่งก็ได้ค่ะ

เมนูอาหารข้าวผัดหมูจานโต
จานนี้ก็เป็นผลงานของแม่ครัวที่มีร่างกายไม่สมบูรณ์เช่นกันค่ะ
แต่ใจสู้ปรุงอาหารด้วยรอยยิ้ม

แต่ละวันจะมีลูกค้าทั้งผู้พิการและประชาชนทั่วไป

เพราะสนุนราคาอาหารเครื่องดื่มเริ่มต้นที่ สี่สิบห้า บาทเท่านั้น
แวะมาอุดหนุนกันได้ค่ะที่อรุณอมรินซอย สามสิบเก้า
ร้านเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน